ก็เป็นเรื่องของแฟนกันเหมือนกันค่ะโหดที่ริมหาด

เอาปืนมานะมาตบแฟนสาว

เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาทำร้ายกันแบบนี้ด้วย

อย่ามายุ่งถ้ามายุ่งมึงเสร็จแน่
ใช่ถามเลยไงกูจะมาคุยกับแฟนกู
มีใครอยากออกตัวไหมแถวนี้ใครอยากออกตัวบ้าง

ได้ยินแบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอกค่ะ

ใช่นี่กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาเนี่ยนะ
เขาก็ประถมพยาบาลฝั่งคนเจ็บ
ก็คือผู้หญิงคุณพรชะลิตาอายุยี่สิบปีค่ะ
หัวก็แตกจมูกก็หักนิ้วมือข้างขวาก็หัก
นี่อยู่ตรงชายหาดพัทยากลางค่ะ
ห่างจากสพเมืองพัทยานิดเดียวสองร้อยเมตร
เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนประมาณตีสี่นะ
ฝั่งผู้หญิงคนเจ็บแล้วก็กลุ่มเพื่อนก็นั่งเล่นกันอยู่ชายหาดพัทยา
แล้วฝั่งฝ่ายชายเป็นแฟนของคนเจ็บใช่ไหม
ก็มากับเพื่อนอีก สี่ถึงห้า คนมาที่ชายหาดตะโกนตะโกนถามเลย
กูจะมาคุยกับแฟนกูมีใครอยากออกตัวไหม

แล้วหลังจากนั้นฝ่ายผู้ชายกับผู้หญิงคนเจ็บ
เขาก็มีปากเสียงเขาก็ทะเลาะกัน
แล้วกลุ่มฝั่งผู้ชายเนี่ยชักอาวุธปืนมามาตบหัวฝั่งผู้หญิง
เพื่อนเห็นท่าไม่ดีแล้วไงจะไปห้าม
แต่ฝ่ายชายเขาลั่นไกลใส่ปั้ง
แต่ว่ายิงออกมาเขาบอกว่าเขายิงไม่ออกนะ
ยิงออกมามันเหมือนกับว่าปืนด้านกระสุนด้าน

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นกลุ่มฝ่ายผู้ชาย
ก็เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์จอดเอาไว้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก่อนจะขี่ รถหนี นะ ยิงตรงนี้เลย
ผู้ชายยิงปืนขึ้นฟ้า
เป็นการประกาศศักดาไอ้รอบนี้ปืนออกปืนลั่นค่ะ

นั่งอยู่กับเพื่อนเขากินข้าวนี่คนนี้ แล้วก็แฟนเขาก็เดินมากันเป็นกลุ่มเขาก็บอกมึงเอาไง อ่าฮะแล้วไงต่อ
เขาก็ทะเลาะกันเรื่องของเขา ใช่ครับเขาก็ทะเลาะกันเรื่องเรื่องของครอบครัวเขา มาจากกลุ่มอื่นเหรอ ครับ
เขาบอกมีใครจะยุ่งไหมผมบอกไม่ยุ่งครับมันเรื่องครอบครัว แล้วนี้เขาก็ดึงหัวแล้วก็เตะแล้วก็เอาปืนตบเลย นั่งอยู่กับเพื่อน
ฝั่งตัวคนเจ็บบอกว่าก่อนหน้านะทะเลาะกับแฟนนุ่ม
จริงพยายามคุยปรับความเข้าใจกันแล้วนะ

ฝ่ายผู้ชายจะเข้ามาคุยเธอก็บอกไม่มีอะไรจะคุยด้วยละ

ทีนี้เธอที่ถามว่าที่บอกว่าทำไมนิ้วมือหัก

จังหวะที่ปืนตบมาพอดีนิ้วเธอก็เลยหัก
แล้วหน้าก็เลือดอาบแบบนี้นะคะ

เกิดเหตุใกล้กับสพเมืองพัทยาซะด้วย

กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งนัด
คงจะเป็นนัดที่ยิงขึ้นฟ้าประกาศศักดานี่แหละค่ะ
ทีนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตามตัวฝั่งผู้ชายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ